มาดูสถานการณ์น้ำท่วมที่สปปลาวกันหน่อยนะคะ
เป็นน้ำท่วมซึ่งเกิดจากเขื่อนเซเปียนเซน้ำน้อยในแขวงอัตตปือเนี่ยมีการถูกกัดเซาะหลังจากนั้นเขื่อนก็แตกออกน้ำเนี่ยทะลักเป็นมวลน้ำขนาดใหญ่นะคะ
เข้าท่วมพื้นที่บ้านของประชาชนคือล่าสุดเนี่ยสถานการณ์ค่อนข้างดีขึ้นเล็กน้อย
เพราะว่าระดับน้ำในบางพื้นที่เริ่มลดระดับลง
แต่ว่ายอดผู้เสียชีวิตล่าสุดตอนนี้นะคะอยู่ที่ ยี่สิบหก ศพ
ผู้สูญหาย หนึ่งร้อยสามสิบ คน หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งในลาวเอง
ทักจากต่างประเทศเองโดยเฉพาะประเทศไทย

ตอนนี้หน่วยกู้ภัยของไทยชุดแรก
ได้เดินทางเข้าไปในพื้นที่ของสปปลาวแล้วเรียบร้อย

ช่วงเช้าที่ผ่านมามีรายงานว่าระดับน้ำที่สปปลาวเริ่มลดลง
แต่ชาวบ้านเมืองสนามไซและเมืองปากซอง
แขวงจำปาศักดิ์ซึ่งเป็นรอยต่อแขวงอัตตปือกว่า สามพัน คน
คนที่ต้องอบพยพไปอาศัยอยู่ในพื้นที่พักพิงชั่วคราว

ขณะที่การค้นหาผู้สูญหายเป็นไปอย่างยากลำบาก
เพราะว่าระดับน้ำบางพื้นที่ท่วมสูงนะคะ
บางพื้นที่นี่คือท่วมมิดหลังคาไปเลยเนี่ยนะคะ
ถนนหลายสายก็ถูกตัดขาดเข้าไปได้ทางเดียวก็คือเรือ
ล่าสุดทางการลาวรายงานยอดผู้เสียชีวิต ยี่สิบหก ศพค่ะ
ผู้สูญหาย หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คน
โดยได้อบพยพผู้ประสบภัยไปอยู่ที่สูงแล้วจำนวนหนึ่ง
และส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปดูแลเพิ่มเติม
รวมถึงนำเครื่องนุ่งห่มและอาหารมามอบให้
โดยรวมตอนนี้ผู้ประสบภัยในลาวนะคะ
มีทั้งหมด ห้าร้อยแปดสิบเจ็ด หลังคาเรือน
คิดเป็นจำนวนคน สามพันหกสิบ คน
ส่วนหน่วยงานที่พยายามหลั่งไหล

เพื่อที่จะเข้าไปช่วยเหลือบ้านใกล้เรือนเคียง

นำโดยมูลนิธิฮุกสามหนึ่งนครราชศรีมา
ซึ่งพักค้างคืนอยู่ที่เมืองปากซองสปลาว

ฮุกสามหนึ่งเขาแบ่งออกเป็นเจ็ดชุดด้วยกัน
แต่ละชุดประกอบด้วยชุดกู้ภัยกระแสน้ำหลาก
แพทย์ฉุกเฉินพร้อมเรือท้องแบน

แขวงจำปาศักดิ์และรอยต่อแขวงอัตตปือ

ให้เข้าช่วยชาวลาว สิบห้า ครอบครัว
ที่ยังคงติดอยู่ในพื้นที่น้ำท่วม
หน่วยฮุกสามหนึ่งเขายอมรับว่าอุปสรรค

เพราะว่าตอนนี้ฝนยังคงตกลงมาอย่างต่อเนื่องอยู่เลยนะคะ

จะยุติภารกิจช่วยเหลือก่อนค่ำวันนี้
อย่างไรก็ตามการเดินทางไปที่แขวงอัตตปือ
เส้นทางคมนาคมใช้การไม่ได้เลย
ชาวลาวบอกว่ามีสองทาง

ส่วนที่ช่องเม็กอันนี้เป็นจุดสำคัญนะคะที่จะเข้าไป
ก็คือเข้าไปที่ช่องเมคผ่านเข้าสู่ปากเซ
ปากเซไปอีก แปดสิบ กิโลจะไปที่อัตตปือเนี่ยนะคะ
ด่านสุรกากรช่องเม็กจังหวัดอุบลราชธานี
เจ้าหน้าที่ศุลกากรตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
ทหารตำรวจภูทรจังหวัดป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด
ตัวแทนจากอุบลราชธานีตัวแทนจากอำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
มีการประชุมร่วมกันเพื่อที่จะบูรณาการแผนให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยชาวลาวค่ะ
ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนายสริตวิทูลได้ตั้งกลุ่มไลน์ขึ้นมานะคะ
และตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยแขวงอัตปือที่ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี
คือมีการตั้งโรงครัวพระราชทานมีการจัดระเบียบการให้ความช่วยเหลือ
การจัดระเบียบการส่งของบริจาคที่ต้องประสานทางการลาว
เพื่อให้เกิดความชัดเจนและเป็นระบบ
นายด่านศุลกากรช่องเม็กเปิดเผยว่าได้อำนวยความสะดวกให้กับหน่วยงานที่จะเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัย
ให้ความช่วยเหลือเกี่ยวกับนำสิ่งของเข้าไปดูแล
ส่วนเรื่องของเอกสารเป็นพิเศษทางด่านศุลกากรก็จะช่วยเหลือเช่นกันนะคะ
ส่วนเรื่องของทีมกู้ภัย ทีมกู้ภัยจะได้รับเอกสารการเดินทาง
ที่จะเข้าไปกู้ภัยไปช่วยเหลือในลาวอยู่ได้ลาวอยู่ในลาวได้สิบวัน
สามารถเดินทางข้ามแขวงได้เป็นกรณีพิเศษ
ขณะที่สิ่งของบริจาคตอนนี้ก็คงหลั่งไหลอย่างต่อเนื่องนะคะ
เช่นจากชมรมทูบีนัมเบอร์วันนำของใช้จำเป็นอาหารแห้งน้ำดื่ม
อาสากู้ภัยจากจังหวัดต่างตอนนี้ก็เข้ามาช่วยเหมือนกันนะคะ
เอาเรือท้องแบนเอาเจ็ดสกีเอาอุปกรณ์กู้ชีพทางน้ำมาบริจาค
เช่นเดียวกับหอการค้าภาคอีสานร่วมกับภาคเอกชนในจังหวัด
นำอาหารที่ปรุงสุก ห้าร้อย ชุดค่ะ
ไปตั้งโรงทานที่ศูนย์อพยพสำหรับการผ่านเข้าออกด่านศุลกากรช่องเม็ก
ตอนนี้ประชาชนทั่วไปเดินทางได้ตามปกตินะคะ
ส่วนการค้าบริเวณชายแดนปกติเหมือนกัน

เพราะว่าจุดนี้ถือเป็นด่านการค้าชายแดนที่สำคัญ
มูลค่าการค้าต่อปีกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะคะ
ส่วนเรื่องของการช่วยเหลือที่ทีมไทยเข้าไปเนี่ยนะคะ
โดยเฉพาะทีมจากอุบลราชธานีตอนนี้เริ่มปฏิบัติการแล้วก็คือ
การวางแผนร่วมกับทหารลาวนะคะ
เข้าไปช่วยคนที่ติดอยู่เกาะกลางน้ำบ้านไซดอนโขง
บ้านตามะยอยบ้านห้วยสมองในเมืองสนามไซ
ซึ่งเขามีรายงานว่ามีผู้สูญหายจุดนี้ถึงสิบห้าราย
อันนี้เป็นจุดแรกนะคะที่ทีมกู้ภัยจากจังหวัดอุบลราชธานีเข้าไปช่วยเหลือ
ส่วนคุณผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะ
อยากจะเข้าไปช่วยเหลือนะคะแต่ว่าไม่สามารถไปได้
แต่สามารถส่งกำลังใจได้อย่างแรก
ส่งเงินก็ส่งได้เข้าไปช่วยเหลือได้เช่นกัน
ผ่านช่องทางนี้นะคะชื่อบัญชีว่าหัวใจไทยส่งไปสปปลาว
เป็นบัญชีของธนาคารกรุงไทยสาขาธรรมเนียบรัฐบาลนะคะ
หมายเลขบัญชีตามหน้าจอเลยค่ะ ศูนย์ หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด แปด หก สี่ นะคะ
หรือว่าโทรศัพท์สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์

ย้ำว่าวิธีการที่ดีที่สุดคือการเดินทางไปที่ธนาคารกรุงไทยสาขาต่างๆ

ส่วนเรื่องของสาเหตุเนี่ยนะคะตอนนี้ก็ยังไม่สามารถสรุปได้นะคะ
ว่าสาเหตุมาจากเรื่องของปัญหาเรื่องของการก่อสร้าง
หรือปัญหามาจากเรื่องของภัยพิบัติ
หนึ่งในนั้นที่เป็นประเทศเป็นชาติที่ไปร่วมลงทุนก็คือเกาหลีเนี่ยนะคะ
เขาได้มีการระบุออกมานะคะบอกว่าเกาหลีใต้ซึ่งเป็นบริษัทที่มีส่วนร่วมในการก่อสร้าง
บอกว่าระบุว่าเขื่อนมันซุดพบรอยรั่วกลางฐานเขื่อนก่อนเขื่อนแตกสามวัน
เพราะว่าฝนตกต่อเนื่องแต่เอาล่ะสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคือต้องทำความเข้าใจแบบนี้นะคะว่าเขื่อนเนี่ยมันเป็นลักษณะเขื่อนใหญ่
แล้วก็มีเขื่อนย่อยเนี่ยสักประมาณสี่เขื่อนเป็นเขื่อนดินแล้วน้ำสีแดงที่ออกมาเนี่ยนะคะ
ก็เนื่องจากว่าพอฝนมันตกเนี่ยไหลผ่านเขื่อนดินมันก็ ชะล้างดินเนี่ยมาด้วย
พอน้ำลดคุณผู้ชมค่ะอุปสรรคสำคัญนั่นก็คือดินโครนสีแดงที่เป็นอุปสรรคสำคัญ
เรือก็ดีรถก็ดีอาจจะเข้าไปในพื้นที่ที่ไปให้ความช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่เนี่ยยากลำบากนะคะ
ตอนนี้ความช่วยเหลือที่จะเข้าถึงคือค่อนข้างยากลำบากค่ะ